สนุกบังคัย

ในส่วนของค้าเองได้ประสานไปที่สภาทนายความของจังหวัดนครราชสีมาให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่ากระบวนการแจ้งความร้องทุกข์ก็ดีกระบวนการดำเนินการในการสอบสวนก็ดี รวมไปถึงการตกลงปฏิประนอมกัน
ได้ทำชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ
ถ้าเกิดฝั่งของผู้ ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยต่อสู้ว่าการสั่งทำสินค้าเนี่ยเกิดขึ้นจากฝั่งของผู้เสียหายเอง
เป็นคนกำหนดรูปแบบแล้วกำหนดให้เขายุยงหรือว่าจ้างให้เขาทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับ
ก็จะเข้าหลักเกณฑ์ ทางทางกฎหมายนะครับซึ่งจะมองว่า เขาไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับ
ย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนได้เพราะว่าเป็นฝ่ายที่ ยุยงให้ฝ่ายของเด็กเนี่ยกระทำความผิดซะเองนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าเกิดต่อสู้กันในศาลเนี่ยศาลก็จะรับฟังนะครับ